ขอหนึ่งสเต็ปก็แล้วกันคุณสองคนด้วย
ก้าวหน้าตึงถอยหลัง

เดี๋ยวทำไมต้องอุปทานหมู่ขนาดนี้

ไม่ใช่ดิฉันก็กลัวเหงากลัวง่วง
ก็เลยขอเพิ่มสเต็ปกันนิดนึง
เหมือนคนนี้เลยแม่ผัดไทยใจดี

ดีอันนี้ชื่อเขาจริงคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าอายุมันชักมากนะไปปาร์ตี้กับเพื่อน
เฮ้ยสองทุ่มมันเริ่มง่วงเว้ย

นะคะก็เลยต้องลุกขึ้นมาคุณผู้ชม
ดูแต่ละคนซะก่อนสเต็ปไม่ธรรมดา

สายสะโพกกันสนุกสนานเลยในคืนเขาดาวน์
ร่วมกวนกับเพื่อนซีนะคะพี่ก้องปิยะ

เราก็นึกว่าแม่ผัดไทยเนี่ยแฮปปี้ที่ไหนได้
เอ้าคือกวนเพื่อนแกเนี่ยง่วงไง

อย่าว่าแต่แก๊งแม่เลยพวกเราหกโมงก็หาวกันแล้ว

เออนะคะวิธีแก้ก็คือนี่เลยนะคะ
ก้าวหน้าเออ ก้าวหลังเออนะคะ

เต้นกันไปเรื่อยจนกว่าจะเที่ยงคืนไปเลยจ้ะแม่

ทุ่มง่วงแล้วแล้วก็ร้องจะกลับบ้าน
ทุกคนก็บอกทุกคนแบบหมายถึงไม่มีใครคนใดคนหนึ่งนะ

แล้วก็ลุกไปเต้นเต้นเต้นรอเวลา
ปรากฏว่าเต้นตั้งแต่บอกกี่โมงแล้วฮะ

เต้นรอเต้นรออยู่ริมน้ำอย่างนั้นแหละค่ะเออ เต้นรอเขานะ
เต้นรอเขาดาวน์แล้วปรากฏว่าพอเขาดาวน์เสร็จเรียบร้อย
หันไปอีกทีคือทุกคนสะพายกระเป๋าขึ้นมือออกไปที่จอดรถหมดแล้วค่ะ
คืออยากกลับบ้านมากอะแก่แล้วไงเธอมันง่วง

มันง่วงมันง่วง เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่บ่ายโมงเลย โอเค
อย่าเพิ่งง่วงคุณผู้ชมค่ะลุกขึ้นมาเต้นกับบันเทิงไทยรัฐก่อน
ส่วนเรื่องศัลยกรรมแม่ผัดไทยค่ะก็ไม่พล่องนะจ๊ะ
คุยกับลูกสาวเอาไว้ลูกสาวก็เป็นคุณหมอ
เป็นคุณหมอดูแลผิวหน้าคุณผู้ชมค่ะ
ปีกระต่ายนี้ลูกจ๋าช่วยปั้นหน้าแม่ใหม่ให้หน่อย
เออคุณผู้ชมแม่ผัดไทยเนี่ยอยากสวยด้วยมือลูกสาวคนเดียวเท่านั้นค่ะ

เพิ่มอีกเยอะ เห็น
ฉันเห็นลูกซื้อมาไว้ในตู้เย็นด้วย ของ พวกของเติมพวกผิวอะไรอย่างเงี้ย
เราก็คอยคอยสะกิดได้ยังได้ยัง
ใช้คำว่าดูแลเท่าที่ได้ถึงไหนถึงกัน

ฉันชอบชอบดูแลเท่าที่ได้

อยู่ในมือหมอขนาดนี้ก็คงถึงถึงที่สุดแล้วแหละ

พอพูดอีกมุมนึงแล้วมันดูแปลกนะ

อยู่ในมือแพทย์ดูอ๋อ โอเค หมอ ดูแล ผิวหน้า เออ